ส่วนคดีที่มีกลุ่มวัยรุ่นไปรุมทำร้ายชายพิการจนเสียชีวิต
วันนี้มีความคืบหน้าแล้วนะครับ
โดยอายการสูงสุดเตรียมที่จะสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมด
ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้
พร้อมทั้งยื่นคัดค้านการประกันตัว
โดยมีความเห็นสั่งฟ้องข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาบุกรุกเคหาสถาน
และก็ใช้กำลังประทุษร้าย
โดยอาวุธมีดกับจำเลยบางส่วน

ที่ไม่สั่งฟ้องข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
เนื่องจากไม่พบว่ามีการวางแผนก่อนก่อเหตุ
เรือโทสมนึกเสียงกล้องโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดนะครับ

นายสมเกียจศรีจันทร์อายุ สามสิบหก ปี
พิการจนเสียชีวิตเมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา
เปิดเผยว่าพี่สาวและมารดาของนายสมเกียจ
ยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรม

ขอให้พนักงานอายการแจ้งกับพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

ทั้งนี้นายนัทจักรปัธมสิงห์ณอายุทยา
ธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญา

วางแผนทบทวนก่อนที่จะไปก่อเหตุ
แต่ว่าเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน

ในข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
คดีนี้อายการได้แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันพาพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้าน
และทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
จากนี้ยังได้ฟ้องจำเลยในคดี สี่ จาก เจ็ด คน

คือร่วมกันบุกรุกเคหาสถานโดยใช้กำลังประทุษร้าย
หรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธ

ว่าจะดำเนินการในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
ซึ่งจะเป็นวันครบกำหนดฝากขังผลัดที่ หก
และจะมีการยื่นคัดค้านการประกันตัวด้วย